เรื่องจ่อฟ้องแน่นอนเลยค่ะคุณค่ะ
พี่เอ๊ชุติมาเธอแบบว่าฉุนจัดปรี๊ด
จริงแล้วเนี่ยคือเธอไม่ได้ฉุนเรื่องที่คนแซวว่าเธอกินเด็กนะ

พี่เอ๊เนี่ยมีแฟนที่อายุห่างกันประมาณยี่สิบปี
ชื่อว่าน้องฟรองก์เรียนอยู่ชั้นปีสี่เท่านั้นเอง
มีแฟนเด็กทำยังไงหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
พี่เอ๊นี่เป็นหัวหน้าชมรมคนรักเด็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วปลายปีนี้พี่เอ๊เขาเตรียมจะพาน้องฟรองก์เนี่ย
ไปเที่ยวทั่วไทยรับปีใหม่จ้า
ก่อนที่จะมาระเบิดฟอร์มฟ้องเพจที่เคยด่า
ก็คือพี่เอ๊บอกว่าเพจไหนที่เคยเขียนด่าเธอเนี่ยนะ
ในเรื่องของไปกินเด็กเป็นคนแก่ตันหากลับอะไรต่าง
เธอบอกว่าฟ้องคราวนี้เลือดไหลซิบแน่นอนค่ะ
ทุกอย่างมันคืออยู่ที่ใจอยู่ที่ความเข้าใจ
ใช่ไหมคะคือการมีแฟนเด็กหรือแฟนอายุมากกว่า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องของอายุอะ
แต่ว่าไอ้คนบางคนที่คิดลงแง่ลบนี่แหละไม่ปกติ
ฟ้องแน่นอนเจอกันแน่นอนค่ะก็เตรียมไว้เลยนะคะ

คิดมูลค่าของชีวิตดิฉันนะคะว่าทำงานมาขนาดนี้

เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนางสาวไทยและเป็นทั้งดาราด้วย
แล้วคุณมาย่ำยีศักดิ์ศรีเขาแบบนี้ประนามเขาในทางทางลบและทางผิด